อีกหนึ่งเหตุการณ์เกือบจะมีเรื่องแล้วนะฮะ
เจ้าถิ่นมาเดี่ยวเลยมาบุกร้านหมูกระทะ
ลูกค้าหมูกระทะแตกตื่นเลย

คุณผู้ชมถ้าได้ยินผมพาดหัวแบบนี้
อาจจะบอกโอ้โหมีแต่ข่าวเครียดหาเรื่องกัน

ไม่เครียดมากแต่เจ้าถิ่นมาจริง

สาริกาเป็นผู้หญิงค่ะแคสงานแล้วค่ะ ไปไปไหนตามมา ไป

เจ้าถิ่นจริงมาเดี่ยวด้วย

นี่คือขาประจำใช่ไหมคะลูกค้าประจำร้านหมูทะเปล่าเนี่ย
ขาประจำจริงคุณเจ้าถิ่นตรงนี้จริงนะฮะ
นี่คือพลายสาธิกาช้างป่าเจ้าถิ่น
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพลายสาลิกาเดินออกมาจากป่า
แล้วก็แวะเวียนมาที่ร้านขุนด่านหมูกระทะบุฟเฟ่

แต่พอเห็นท่าทีของพลายสาลิกา
ไม่ได้ออกอาการดุร้ายหรือว่าจะพุ่งจะบุกเข้ามา

แล้วก็ว่านอนสอนง่ายมสาธิกาเข้าป่าไปนะลูกนะ
เขาก็เดินหันขวาเดินกลับไปทันที
กลายเป็นว่าลูกค้าก็ได้ถ่ายรูปกัน
แต่ลูกค้าบางคนนะคุณก็ถอยหนีนิดนึง
หลังจากนั้นก็กินหมูกระทะกันต่อได้นะครับ

หลายคนอยากมารอดูพลายสาลิกา
และครั้งนี้ก็เห็นสมใจจริง
เพราะก่อนหน้านั้นนะคุณนะพลายสาลิกาเขาเดินข้ามถนนไปมา
แล้วก็เหมือนเคยมาร้านหมูกระทะเหล่านี้ด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ผลักดันให้พลายสาลิกา
เดินข้ามถนนกลับเข้าป่าไปได้อย่างปลอดภัย
คือปลอดภัยทั้งช้างและปลอดภัยทั้งคนแหละครับ

บางทีบุกบ้านเรือนประชาชนหรือว่าบุกตามร้านต่างเหล่านี้
เพราะเขาได้กลิ่นแบบเครื่องปรุงกลิ่นเค็ม

แล้วนี่ก็เลยมากลิ่นหอมของหมูกระทะ
ใช่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมดูแลไว้นะครับ